ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ตามหาขโมยอีกเหมือนกัน
คราวนี้เนี่ยขโมยบันไดขโมยบันไดของเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเกิดเหตุแบบนี้บ่อยครั้งแล้วจับก็ยังไม่ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็มีหลักฐานมีคลิปต่างด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านแจ็คโฟนท่าเรือค่ะคุณผู้ชม
บันทึกภาพขณะที่คนร้ายเป็นชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหน้าร้าน
ช่วงกลางดึกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้เขาขับรถมาจอดแบบนี้นะคะ
แล้วก็เข้ามาหยิบบันไดสแตนเลสที่วางไว้หน้าร้านเห็นไหมคะเงาอะค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะซึ่งมันก็ยาวนะความจริงตัวบันไดเนี่ย
ใช่แล้วขับไปอย่างหน้าตาเฉยเลยขับไปแบบง่ายเลยนะคะ
เจ้าของร้านก็เลยนำคลิปนี้แหละลงเฟซบุ๊คเพื่อตามหา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็โทรศัพท์ไปสอบถามนายธนโชธแซ่อึ้งเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังบอกว่ากลางดึกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีคนร้ายเป็นผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านขายโทรศัพท์ของเขาที่ตลาดสะพานท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เข้ามาหยิบบันไดสแตนเลสออกไปอย่างไม่ลังเลค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดที่อยู่ในพื้นที่
ระเวนลักทรัพย์เพื่อหาเงินมาซื้อยาเสพติดนี่แหละ
ว่าบันไดที่นำไปน่าจะขายได้สักประมาณห้าร้อยบาทจากราคาจริงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ส่วนบันไดที่เขาขโมยไปเนี่ยก็ไม่ใช่ของเจ้าของร้านขายโทรศัพท์นะ

คือเขายืมเพื่อนมาอีกทีนึงจะเอามาติดตั้งป้ายที่ร้านของตัวเอง
เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็จะต้องตามหาคนร้ายล่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านยังไม่ได้แจ้งความค่ะแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีวัยรุ่นในพื้นที่เคยเข้ามาโทรศัพท์ที่ร้าน
ก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้นะคะ
ส่วนสถานที่ที่เกิดเหตุก็คือตลาดสะพานท่าเรือ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ยังหลุดรอดสายตามาก่อเหตุได้ด้วยนะ
อันนี้ก็คงจะต้องอาศัยข้อมูลอีกเยอะเหมือนกัน